กรกตเขาจะมีการเปิดเวทีแล้วนะ
ในที่สุดเปิดเวทีเพื่อที่จะให้ถกกัน
เพื่อให้คุยกันในเรื่องของเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูล

โดยมีตัวแทนแม่น้ำสี่สายนะคะ

ไปติดตามรายละเอียดจากคุณสิริญญานิมกุล

รายงานสดมาจากสโมสรทหารบกค่ะ

เหลือเวลาอีกไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะ

จะถูกใช้เป็นเวทีในการชี้แจงทำความเข้าใจกับพักการเมือง
เกี่ยวกับการออกเสียงประชามติที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้
ซึ่งการประชุมพักการเมืองครั้งนี้นะคะ

นับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศ
เวทีแสดงความเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญและการออกเสียงประชามติ
ที่จัดขึ้นโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
จะเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบสี่ นาฬิกาค่ะ
โดยมีตัวแทนพักการเมืองตอบรับเข้าร่วมประชุม หกสิบห้า พัก

รวมถึงกลุ่มการเมืองและตัวแทนรัฐบาล
ตัวแทนกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
สภานิติบัญญัติแห่งชาติ และสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
เข้าร่วมชี้แจงทำความเข้าใจถึงบทบาทของแต่ละฝ่าย
ในการออกเสียงประชามติฝ่ายละ ห้าถึงแปด นาที

จะมีการชี้แจงให้ทราบถึงวัตถุประสงค์การจัดเวที
ร่างรัฐธรรมนูญประชามติและประชาชน
โดยนายสุภชัยสมเจริญประธานกกตจะเปิดให้พรรคการเมืองนะคะ
ได้สักถามข้อสงสัยซึ่งกกต.ได้กำหนดให้โควต้าพรรคส่งตัวแทน
พักละสามนาทีในการซักถามค่ะ
สำหรับตัวแทนรัฐบาลที่เข้าร่วมชี้แจง
นำโดยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
และเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ร่วมชี้แจงข้อกฎหมายและประเด็นอื่นๆค่ะ
ขณะที่นายอุดมรัฐอมฤตและนายประพันธ์นายโกวิท
จะเป็นตัวแทนในส่วนของกรทนะคะ
และยังมีตัวแทนของสนช และสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

ขณะที่ตัวแทนของพรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์
จะมีนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพักเข้าร่วมด้วยตัวเอง
พรรคเพื่อไทยส่งนายปลอดประสบสุรัสวดีรองหัวหน้าพรรคเข้าร่วม
พรรคชาติไทยพัฒนา ส่งเลขาธิการพรรคเข้าร่วม
พร้อมกันนี้นะคะยังมีตัวแทนของกลุ่มการเมือง
อย่างนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชเข้าร่วมด้วยนะคะ
ขณะที่กลุ่มกปปสค่ะมีท่าทีชัดเจนว่าจะไม่ร่วมเวทีในครั้งนี้
สำหรับการเปิดเวทีในครั้งนี้นะคะถือเป็นครั้งแรกนะ
ตั้งแต่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศที่เปิดให้พรรคการเมือง
ได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นโดยเฉพาะในประเด็นร่างรัฐธรรมนูญ
และการทำประชามติหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ
มีเสียงเรียกร้องมาโดยตลอด
ก่อนหน้านี้นะคะนายวิศนุได้ระบุค่ะว่า
การจัดเวทีครั้งนี้เป็นแนวคิดของนายกรัฐมนตรี
ที่ต้องการผ่อนคลายสถานการณ์นะคะ

ยังมีข้อสงสัยมาพูดคุยกันและหากเวทีนี้
เป็นไปอย่างสร้างสรรค์จะพิจารณา
เปิดเวทีให้กลุ่มต่างๆได้แสดงความคิดเห็นต่อไปค่ะ

มีข้อกำหนดและเงื่อนไขที่เข้มงวดมากค่ะ
โดยไม่อนุญาตให้นำเครื่องมือสื่อสารเข้าไปในภายในห้องประชุมนะคะ
ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยจัดเก็บอุปกรณ์การสื่อ
ของทั้งผู้เข้า คน
รวมถึงไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพและเสียง
รวมถึงนะคะไม่ให้สื่อมวลชนต่างชาติเข้าร่วมทำข่าวในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดค่ะ
เป็นไปด้วยความราบรื่นขึ้นนะคะและผลของการทำประชามติ

รวมถึงประเด็นข้อสักถามของบรรดาพรรคการเมือง

รายงานจากสโมสรทหารบกค่ะ